แต่ว่าข่าวแรกของเรานะคะต้องบอกว่าวันนี้วันดี
ตื่นเช้ามาปุ๊บโอ้โหเจอข่าวชื่นใจเลยค่ะ

นำทีมมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ

พร้อมด้วยเงินสดมากกว่า สามแสนบาท
แจกพี่น้องชาวแท็กซี่นะคะ

ตื่นเช้ามามีคนแจกเงินแบบนี้เลยค่ะ โชคดีจังเลย

ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ

มาต่อคิวเพื่อรอรับมอบสิ่งของต่าง
ซึ่งพี่บินเนี่ยก็ตื่นแต่เช้ามาตั้งแต่ตีห้า หกโมง
ตั้งใจนำเงินจำนวนนึงมาแจกพี่น้องแท็กซี่

โดยคันไหนพามาพาแม่มาด้วยนะคะ

โอ้โฮคุณป้าคุณป้าทะเลมาจากลามินท้าถามพี่ปินว่ายังจำได้ไหม

ให้สามร้อยบาทแล้วปรากฏมีเด็กเล็กมาด้วย

เรียกว่าแจกไม่อั้นจริงคุณผู้ชม

รถแท็กซี่จำนวน ห้าร้อย คันที่เดินทางมารับของพร้อมเงินสด

ต่างคนต่างมีความสุขได้ทั้งเงินได้ทั้งถุงยางชีพ

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะยังมีพี่แท็กซี่หลายคนก็ใจดี
พี่บินให้ใช่ไหมมาแล้วใช่ไหมคะ
ติดป้ายทำความดีถวายแม่ให้บริการฟรีอีกด้วย

วันนี้ตั้งใจทำดีเพื่อถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โดยข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดก็มาจากคนใจดีที่มอบให้อีกทีนึง

พี่บินก็จะมีโครงการดีแบบนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนหลายคนก็กังวลว่าพี่บินมันจะเป็นดราม่าอีกหรือเปล่ามาแจกแบบนี้
อันนี้พี่บินบอกเลยว่าไม่ได้สนใจตรงนั้น

เอาเป็นว่าไปฟังเสียงกู้ภัยใจพระของเรากันหน่อยค่ะ
วันนี้เราก็มีทั้งไข่มีทั้งถุงยางชีพ
ถุงยางชีพเนี่ยคือ ปัจจัยที่สำคัญด้วย

เราเห็นสิ่งที่ที่เราทำทุกวันนี้มันเป็นอะไร
ที่รู้สึกว่าควรจะมอบให้กับพวกเขา
คนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
เราก็เป็นผู้ให้เราก็อิ่มใจ
ต่อไปเราก็คิดว่าเออเดี๋ยววันที่ห้าธันวาเนี่ย
ผมคิดไว้แล้วเขาต้องเอาแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก

ใครว่าอะไรก็เรื่องของเขาแต่เรา

แต่สิ่งที่เรามอบให้กับเขา